เขาบอกอยู่กันมาตั้งหลายสิบปีไม่เคยมีปัญหาอะไรเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามีอู่ซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ไปเปิด ครับ
แล้วเสียงโอ้โหเสียงดังมากสตาร์ทรถทีมันวุ้มซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตอะไรแบบเนี้ย
แล้วบอกว่าแจ้งไปที่สำนักงานเขตแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นแก้ไขปัญหาอะไรให้เลยนะคะ

เสียงมันวึ่มอย่างนี้ รถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตเวลาสตาร์ทที
เสียงมันดังแบบนี้ ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าเขาเดือดร้อนนะ ครับ
ชาวบ้านในชุมชนย่านลาดพร้าวติดกับหมู่บ้านกลางเมืองท้ายซอยลาดประเขาสิบสองกรุงเทพ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเสียงมันดังไปไหมอะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหม
ร้องเรียนไปที่สำนักงานเขตในพื้นที่แต่ยังไม่แก้ไขให้เลยสี่ปีแล้วนะ
คนที่เขาร้องเรียนเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าแค่เสียงมันดังนิดหน่อยแล้วมาร้องเรียนนะ
ครับแต่เสียงมันดังถึงขั้นที่ว่าผู้เท่าผู้แก่ที่อยู่ในบ้านอะ โอ้โหนี่
เขาตกใจเสียงหกล้มและได้รับบาดเจ็บ ใช่ หกล้มเลย
อ๋อพอถึงเวลาก็ปึ้งขึ้นมา ใช่แล้วคือไม่ทันตั้งตัวแล้วคนแก่ตกใจ
หกล้มแล้วบาดเจ็บเพราะเสียงสตาร์ทรถเสียงดัง อื้อหือ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่ร้องเรียนนะคะ ครับ
ผู้ชายท่านหนึ่งอายุห้าสิบเขาก็บอกว่าครอบครัวอยู่บ้านหลังนี้มาสี่สิบปี
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยจริงจริงสี่ปีก่อนอู่ซ่อมรถซุปเปอร์คาร์มาเปิดใกล้บ้านมาก
โอ้นี่คุณคุณตาที่ว่าล้มลงไปหรือเปล่าเนี่ย ใช่ค่ะแล้วคือเสียงมันดัง
ดังทั้งกลางวันและกลางคืนครับเสียงดังเนี่ยทำให้คุณพ่ออายุเจ็ดสิบเก้า
ตกใจหกล้มได้รับบาดเจ็บจนพูดไม่ได้ นี่ไหนจะมลภาวะทางเสียง โอ้โห
อืม ไหนจะมลพิษทางอากาศ มันใกล้บ้านมากเกินไปอะ ครับ
ร้องเรียนไปที่เขตหลายครั้งแล้วไม่เห็นมาแก้ไขให้เลย
และประเด็นตรงนี้ตรวจสอบหน่อยได้ไหมล่ะอู่นี้ยังไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการด้วยนะ
อ้าว ดำเนินกิจการมาได้ยังไงตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
เขาอยู่เขาก็มาสร้างนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขามาสร้างเป็นอะไร
แต่สุดท้ายพอมันเป็นอู่ปุ๊บเราก็พยายามที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม
โดยการดูว่าเขามีการประกอบกิจการถูกต้องไหม หรือว่าการประกอบกิจการของเขาอะ
มันได้รับ การอนุญาตจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าซึ่งมันก็ไม่มีเลย
ทีมข่าวก็ไปเลยนะคะอู่ซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ค่ะ
วันนี้เขาปิดก็เลยโทรศัพท์ไปถามปลายสายแจ้งว่าเสียงสตาร์ทรถซุปเปอร์คาร์ที่อู่ไม่ดังนะ

ไม่ได้สร้างความรำคาญให้ใครจริงนะ
ส่วนเรื่องใบอนุญาตทางอู่บอกว่าอยู่ระหว่างทำเรื่องขออนุญาตประกอบการค่ะ
กำลังทำเรื่องขอ อยู่ระหว่างทำเรื่องขอค่ะ ตอนนี้อู่ปิดแล้วปิดมานานแล้ว ปิดมาเป็นปีแล้ว อ้าว

ติก็เลยถามกลับไปว่าปิดมาเป็นปีจริงเหรอ
ทำไมยังมีรถซุปเปอร์คาร์เข้าออกอยู่อีกอะ ลองฟังคำตอบดูค่ะ
คือผมผมปิดปรับปรุงมา

เข้ามาครับ พอถาม
ย้ำวางสายตัดสายทิ้งไปเลย ตอนแรกบอกเขาฝากเอาไว้
คนก็สงสัยว่าโอ้โหรถซุปเปอร์คาร์ราคาแพงมาฝากไว้ในอู่
ที่ปิดเป็นปีปีเนี่ยนะเออเนี่ยแล้วก็พอถามย้ำไปอีกที
วางสายไปเลยอืมทีมข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านคนอื่นอื่น
ด้วยนะคะ บางบ้านเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก ครับ
ก็เข้าใจอู่เขานั่นแหละนี่ตัวเองก็ถูกร้องเรียน
จากเรื่องรถในบ้านเสียงดังเหมือนกัน อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกไหนไหนลองสตาร์ทรถให้ฟังได้ไหมล่ะ
ว่าเสียงมันดังขนาดไหนเพราะเขาบอกว่าบ้านเขาก็ถูกร้องเรียนเหมือนกัน
ว่าก็สตาร์ทรถเสียงดังอะไรแบบนี้
บ้านบางหลังเขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรก็พออยู่ได้อืม
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่บางหลังเขาบอกว่าเดือดร้อนหนัก
ถึงขั้นที่ว่าตกใจบาดเจ็บล้มอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยลองพยายามถามหลายบ้านนะคะ
ก็ความเห็นเป็นสองฝ่ายนะบ้างก็บอกว่าก็พอทนได้พออยู่ได้
ก็บอกไม่ไหวอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาตรวจสอบหน่อย
ครับ คือเรื่องความดังความไม่ดังมันก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวของแต่ละคนใช่ไหม
แต่ถ้าจะเอาให้แบบเออเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการหน่อยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องลงไปดูให้ ใช่
ว่าตกลงแล้วถ้าดูทั้งวันแล้วเนี่ยมีตรงไหนดังมากดังน้อยดังเกินความจำเป็น

ค่ะแล้วมีใบอนุญาตในการประกอบกิจการหรือเปล่า
ที่บอกว่าปิดอยู่ปิดจริงหรือเปล่าหรืออะไรหลายอย่างที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดูอะค่ะ